มาอีกหนึ่งหนุ่มนะจ๊ะแนวลูกทุ่งกันบ้างดีกว่า
เป็นศิลปินหนุ่มน้องเบลทรงสิทธิ์นั่นเองมาฝากเนื้อฝากตัวกับบันเทิงไทยรัฐนะจ๊ะ
พร้อมกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าลำยอง สองพันสิบเก้า นะคะ

แล้วก็บอกเลยว่าเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่ายกระบอกเสียงมิวสิกจ้า
สนุกสนานขนาดไหนไปดูนิดนึงจ้า เอาเต้นละ
เต้นเต้นเข้าไปเอาเต้นโลเต้นใส่โลถ้าคิดว่าเป็นมือสุดท้ายก็เอาเลยน้องยิ่งดึกยิ่งเฟี้ยว
เหล้าเพียวๆโซดาไม่ต้อง สมคำลำลือแล้วน้อง แม่ลำยอง สองพันสิบ
เก้า เอ้ยเพลงได้อยู่แต่แดนเซอร์ข้างๆพี่เจเน็ตเขียวเนี่ยไม่เกี่ยวนะจ๊ะพอดีมาสัมภาษณ์ใกล้ๆกันก็เลยขอแจมน้องซะหน่อย ก็สนุกดีนะคะ
นะคะบันเทิงไทยรัฐเราเปิดหมดทุกคนเลยนะคะ
อยากจะมาโปรโมทก็นี่นะคะมาฝากผลงานที่บันเทิงไทยรัฐได้นะคะ